เรื่องต้นมีการปรับประมาณการภาพรวมของการจำหน่ายรถยนต์ในประเทศของปีนี้
จะมียอดขายรวมประมาณ เจ็ดแสนสี่หมื่น คันนะครับ
โดยมียอดขายรวม สามแสนหกหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด คัน ลดลงร้อยละ ศูนย์จุดสี่
ซึ่งส่วนใหญ่เองก็เป็นการลดลงของยอดขายรถยนต์นั่งร้อยละ สิบสอง
ขณะที่รถเพื่อการพาณิชย์มียอดขายเพิ่มขึ้นร้อยละ เจ็ดจุดหก
โดยตลาดรถยนต์นั่งลดลงร้อยละสามสิบ
ส่วนรถเพื่อการพาณิชย์เพิ่มขึ้นร้อยละ ห้าจุดหนึ่ง
รถส่วนยอดการส่งออกอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นหกพันสองร้อยเก้าสิบเก้า คัน มูลค่าเกือบ เก้าหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทครับ
มูลค่าเพิ่มขึ้นร้อยละยี่สิบหก และส่งออกชิ้นส่วนรถยนต์มูลค่า สามหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสามสิบห้า ล้านบาท
คิดเป็นมูลค่ารวมการส่งออกทั้งหมดนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพันสองร้อยแปดสิบแปด ล้านบาท
มีการปรับลดประมาณการยอดขายรถยนต์ในประเทศปีนี้ลงนะครับ
โดยมองว่ายอดขายจะอยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่น คันลดลงร้อยละ เจ็ดจุดห้า จากปีก่อน
โดยมองว่าแม้ครึ่งปีแรกจะมีปัจจัยบวกจากนโยบายของรัฐ
ทั้งเรื่องของการท่องเที่ยวทั้งเรื่องของการลงทุนของภาคเอกชน
แต่ว่าเศรษฐกิจในประเทศชะลอตัวมานานแล้วก็มีกำลังซื้อจำกัดครับ
รวมทั้งความไม่แน่นอนจากสภาวะทางเศรษฐกิจโลก
ตลาดรถยนต์เองจึงต้องใช้เวลาในการฟื้นตัวพอสมควร
แต่ก็ย้ำว่าประเทศไทยนั้นยังคงเป็นศูนย์กลางการผลิตที่สำคัญในภูมิภาคนี้อยู่ครับ